ส่วนหญิงไก่วันนี้เดินทางไปที่พิศนุโลกนะครับ
ไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์และยืนยันว่าจะสู้คดีไม่หนี
ขณะที่ผู้ราชการจังหวัดแม่ห้องศรได้มีการตั้งคณะกรรมการ
ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีเด็กชาวเขา
ถูกหญิงไก่หลอกลวงและกล่าวหาว่ารักทรัพย์
โดยคณะกรรมการก็จะมีประหลัดจังหวัดแม่ห้องศรเป็นประธาน
ส่วนอายการสำนักงานคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางคดีและบังคับคดี
จังหวัดแม่ห้องศรจะมาเป็นที่ปรึกษานะครับ
ขณะนี้คณะกรรมการได้สอบปากคำเด็กที่ถูกหลอกลวงสองคน
ส่วนอีกสี่คนอยู่ระหว่างเร่งสอบปากคำ
ซึ่งเด็กทั้งหมดอยู่ในอำเภอแม่ลาน้อย

รับนะครับว่าได้เดินทางไปแม่ห้องศรจริง

ตามที่ฝ่ายชี้นำเป็นผู้กล่าวหาจนกลายเป็นกระแสสังคม
จากเรื่องราวต่างที่เกิดขึ้นจึงได้เดินทางไป

เพื่อกราบนามัศกาลองค์หลวงพ่อพระพุทธชินราช
ที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ

เพราะว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือมาตลอดชีวิต

คืออำนาจศาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์
พร้อมกับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าหากผู้ต้องหานำเงินของตนไป

บอกว่าเออนางสุกัญญาบอกไม่ได้เอาไม่ได้เอาที่ออกมาเมื่อคืนใช่ไหม ถ้า
เขารักของดิฉันไปกิน ไม่ใช่เงินด้วยอย่างอื่นด้วย
แล้วเขาบอกเขาไม่ได้เอาไปก็ขอให้เขาเนี่ยพบแต่ความหายนะอย่างแข็งแรง
แต่ถ้าเราใส่ความเขา ก็ขอให้เรามีแต่ภัยพิบัติ
กิดขึ้นในชีวิต แต่ถ้าเขาเอาของเราไปจริง
ขอให้เรามีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นในชีวิต
บอกหลวงพ่อแล้ว ปกติไม่เคยหนีเรื่องหนีไม่หนี
ตอนนี้ สังคม สังคม
กระแสสังคม ตัดสินไปแล้วสื่อ
บางคนบางสื่อตัดสินไปแล้ว
ตอนนี้เหลือที่พึ่งสุดท้ายคือ

นะคะคำสั่ง เหลือที่นี่คือที่พึ่ง

จากนี้หญิงไก่ยังบอกอีกว่าไม่อยากให้มีการชี้นำ
เฉพาะฝั่งทนายสงการที่ชี้นำมาตลอดนะครับ
กล่าวหาว่าค้ามนุษย์และเป็นคนหญิงปลอม

พร้อมยืนยันว่าจะดำเนินคดีกับผู้ที่ชี้นำด้วยครับ